คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องผลกระทบจากหมอกควัน
ที่เกิดจากไฟป่าและการลักลอบเผาไร่ในพื้นที่ทางภาคเหนือ
คือเมื่อวานทางกรมอนามัยออกมาเปิดเผยข้อมูลแบบนี้
บอกว่าวิกฤตฝุ่นควันตั้งแต่ต้นปี
ทำให้มีประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือได้รับผลกระทบ
และเข้ารับการรักษากว่า สองแสนห้าหมื่น ราย
เป็นแบบนี้เป็นประจำทุกปีนะฮะดังนั้นอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ก็ยังคงเป็นห่วงในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นะฮะ
แล้วก็มีการวิเคราะห์ให้ทราบกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยเชิญอาจารย์นะครับ
ครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ถ้าพูดลอยพูดปากเปล่ามันคงไม่กระแทกใจคนที่
มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวข้อง
ฉะนั้นวันนี้ขีดเส้นใต้จะขอนำเอาข้อมูล
แจกแจงให้เห็นกันชัดเลยว่า
ผลกระทบต่อสุขภาพที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เป็นยังไงมีตัวเลขเลยครับ
เอาที่จังหวัดเชียงรายจังหวัดเดียวก่อน
จังหวัดเชียงรายเขาไป สำรวจ
สำรวจตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมา
คนที่ไปสำรวจคือสำนักงานสาธารณสุขเชียงราย
พบว่ามีผู้ป่วยที่รักษาตัวด้วย
รักษาอาการอันเนื่องเกี่ยวกับมลพิษทางอากาศ
ที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงรายจังหวัดเดียว
ท่านลองดูตัวเลขนะครับตัวเลขท่านจะเห็นในจอเลย
มีผู้ป่วยรวม สองหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
ในจำนวน สองหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
แยกออกเป็นกลุ่มทางเดินหายใจ
มีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ราย
แล้วในกลุ่มโรคทางเดินหายใจทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ราย

โรคปอดอุดตันเรื้อรัง หกพันสองร้อยสอง ราย
เป็นหอบเป็นหืดหนึ่งร้อยหกสิบสามราย
เป็นปอดอักเสบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ราย
เป็นไข้หวัดใหญ่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามราย
เป็นคอหอยอักเสบเฉียบพลัน
สองพันสี่ร้อยหกสิบ ราย
จมูกอักเสบเรื้อรัง สองร้อยสิบสี่ ราย
หลอดลมอักเสบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ราย
นี่คือตัวเลขที่ไปสำรวจมา
ทีนี้พอลองดูว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือด

อันนี้มีผู้ป่วยกลุ่มโรคหัวใจหลอดเลือดเนี่ย
และสมองอุดตันขาดเลือด

มีคนที่อยู่ในกลุ่มโรคตาอักเสบ

มีคนที่อยู่ในกลุ่มผู้ป่วยที่จะ ได้รับผลกระทบ
ระยะยาวประเภทมะเร็งปอดเนี่ย ห้าร้อยสี่สิบห้าราย
ทีนี้ลองเปรียบเทียบดู เปอร์เซ็นต์
พบว่ามีผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจนี้มากที่สุดเลย

รองลงมาโรคผิวหนังอักเสบ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
รองลงมาโรคตาอักเสบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ลองลงมาโรคหลอดเลือดหัวใจยี่สิบ สิบสองเปอร์เซ็นต์
และโรคมะเร็งปอด สองเปอร์เซ็นต์
ทั้งหมดเนี่ย จังหวัดเดียวนะครับ
ถ้ารวมกันจังหวัดภาคเหนือหลายจังหวัด
ตัวเลขจะเป็นแสนอย่างที่คุณบุ๊คบอกเมื่อสักครู่
นี่ยกตัวอย่างจังหวัดเดียวที่เขาไปทำข้อมูลมา
แล้วถามว่าจังหวัดเชียงรายเขาทำอะไรได้บ้างกับปัญหานี้
เขาทำเท่าที่เขาทำได้ครับ
คุณหมอวัชลพงศ์คำล่าคุณหมอสาธารณสุขเชียงราย
ท่านได้จัดประชุมศูนย์ปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุข
เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
ท่านก็มีคณะทำงานตามกลุ่มภารกิจเฝ้าร่วมประชุมด้วย
ที่ประชุมมีมติ ว่ายังไงบ้างอันนี้น่าสนใจ
ให้มีการจัดตั้งคลินิกมลพิษในโรงพยาบาลจังหวัด ทุกแห่ง
ในโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง
แยกออกมาโดยเฉพาะรวมแล้วประมาณสองร้อยห้อง
แยกออกมาเลยครับใครเป็นโรคที่ว่าข้างต้นเมื่อสักครู่เนี่ย
ไปโรงพยาบาลมีคลินิกโดยเฉพาะ ไม่ต้องไปป่าปนไปคอยคิวแออัดอยู่กับผู้ป่วยอื่น
แยกออกมาเลย แล้ว นอกจากนั้นไม่พอ
ยังมอบหมายให้อสมเข้าไปแนะนำให้ความรู้กับประชาชน
และติดตามสถานการณ์ประจำวัน รวมทั้งจัดซื้อเครื่องฟอกอากาศสนุนสนับสนุนศักยภาพ
ห้องสะอาดแก่หน่วยงานในสังกัด นี่ต้องขอชมเชยสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายนะครับ
ที่เขาตื่นตัวมาก แล้วเรื่องนี้เป็นประโยชน์กับผู้ป่วยมาก
ก็คือหนึ่งสะดวก สะดวกเพราะเข้าไปแล้วเนี่ย
มีห้องที่เป็นคลินิกเรื่องนี้โดยเฉพาะพบหมอเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ไม่ต้องไปเบียดเสียดปนกับที่อื่นสองเรื่องค่ารักษาพยาบาล
ผมเข้าใจว่าอย่างนี้ก็คงเกี่ยวข้องกับ บัตรทอง
หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเป็นคนดูแลให้อยู่แล้ว
ประเด็นก็คือว่า ตัวอย่างดีๆแบบนี้
สาธารณสุขจังหวัดอื่นจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
จังหวัดที่ไหนที่ไหนที่เจอปัญหานี้ ก๊อปปี้ไปได้ไหมครับ
ว่าให้แต่ละโรงพยาบาลเนี่ยมีคลินิกเรื่องนี้โดยเฉพาะ
หรือกระทรวงสาธารณสุข ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข
จะสั่งการว่าเอาเป็นแบบสาธารณสุขเชียงรายเป็นโมเดล
แล้วก็ให้ทำตามนี้ ประชาชนจะได้ประโยชน์เยอะเลยครับ
อันนี้เรามองถึงว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุ
ไม่รู้จะทำยังไงได้ หมอเนี่ยมีหน้าที่แก้ปัญหาปลายเหตุอยู่แล้วทุกเรื่อง
ฉะนั้นปัญหาปลายเหตุที่เขาทำกันอยู่เนี่ย ผมคิดว่าได้ประโยชน์
แต่ปัญหาต้นเหตุ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะต้นเหตุหลักมาจากการเผาป่า ทั้งเผาในพื้นที่
เขตบ้านเราเองในเขตประเทศไทย และเขาเผากันนอกบ้านเรา
ลมทั้งสองด้านก็พัดเข้ามาแล้วเอาหมอกเอาควันมาอบอวนอยู่
ในพื้นที่ในจังหวัดของเราประเทศไทยเรา
ก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงได้ก็ต้องอยู่ในสภาพอย่างนี้
รออย่างเดียว รอดินฟ้าอากาศ ถ้าดินฟ้าอากาศลมมาแรง
เปรี้ยงเปรี้ยงเมื่อไหร่ค่อยหายไปแล้วปีหน้าค่อยกลับมาเจอกันใหม่
เราก็เจอกันอยู่ในสภาพอย่างนี้ แล้วพอเจอกันทีนึง
ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้า เราก็ใช้เฮลิคอปเตอร์ บิน
โปรยน้ำดับไฟป่า มันก็ได้ผลบ้าง
ในระยะชั่วครั้งชั่วคราว หมดเงินหมดทองไปไม่รู้ตั้งเท่าไหร่
หรืออย่างมากก็นี่อยู่ในสภาพที่เรียกว่า
โปรยน้ำดับแล้วก็มีชุดดับไฟป่า
นี่เฮลิคอปเตอร์เขาก็ทำงานอย่างนี้
ดับไฟป่าภาคพื้นดิน ก็อยู่ในสภาพคำโบราณที่บอกว่า
น้ำน้อยก็แพ้ไฟเพราะทำอะไรไม่ได้
สุดท้าย เราก็ย้อนกลับไปถามคำถามเดิมว่า
ทำไมเราไม่ใช้แนวทางแก้ปัญหาอย่างถาวร
มีประเทศที่เขาเจอปัญหานี้หนักกว่าเรา
เขาทำให้เห็นแล้วจีนไงครับ
ถามว่าจีนทำยังไงอ้าวผม ขีดเส้นใต้ไปแล้วท่านดูภาพอยู่ ข้างจอมุมขวามือ
หอกรองอากาศขนาดใหญ่ แปลว่าอากาศลักษณะอย่างนี้ดูดเข้าไปในหอกรอง
หอกรองคายออกมาเป็นอากาศบริสุทธิ์
การลงทุนก็คงจะต้องมีค่าใช้จ่ายมากพอสมควร
แต่คำถามก็คือว่านี่มันเป็นปัญหาสุขภาพที่เราเจอกันทุกปี
เราควรจะลงทุนไหมครับ เราควรจะจัดงบประมาณลงไปไหมครับ
อันนี้ต้องมองในภาพรวมทั้งประเทศ
หรือไปดูว่างบของอบจ อบจอบตแต่ละแห่ง
งบกลาง ของสำนักงบประมาณงบที่แยกออกไปในอบจ.
ลองนั่งวงตั้งวงคิดกันดูสิครับ มันควรจะทำได้
ไม่งั้นก็เจอปัญหาอย่างนี้ทุกปี งบประมาณเนี่ยก็มีจำกัดทุกสมัย
มันขึ้นอยู่กับว่าการจัดลำดับความสำคัญ
เหมือนในบ้านเราเรามีเงินจำกัด
แต่ถ้าเราคิดว่า เราควรจะเอาไปซื้อมอเตอร์ไซค์
กับรักษาพยาบาล คนป่วยในบ้านก่อน
เราจะเลือกเอาอย่างไหน เราก็ต้องเอาความจำเป็นก่อน
ประเทศก็เหมือนกัน จึงมีคำถามว่าระหว่างที่เอาเงิน
ไปซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์ซื้อเรือดำน้ำ
ซื้ออะไรต่ออะไรตั้งเยอะแยะกลับเอามาทำหอกรองอากาศ
ในพื้นที่ภาคเหนือรักษาสุขภาพคน
ลองคิดกันดูสิครับว่า อันไหนมันควรจะจำเป็นมากกว่าอันไหน
วันนี้ก็เอามาตอกย้ำอีกทีนึงเพราะเริ่มต้นวันจันทร์
ผมหยิบเรื่องนี้มาเป็นประเด็นวันนี้วันศุกร์ส่งท้าย
ก็ยังเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นเอาตัวเลขมาให้ดูกันชัดว่า
เขาเดือดร้อนกันยังไงคนป่วยมากน้อยแค่ไหน
นี่คือขีดเส้นใต้ส่งท้ายสุดสัปดาห์นี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคนไทย